พาลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาคือตำรวจตระเวนชายแดนที่
เป็นเพื่อนซีกันนะคะศีลเสมอกันเขาไปอยู่ที่ขนำ
ใกล้กับสวนยางพาราแล้วใช้ขนำตรงจุดนี้แหละค่ะ
มั่วสุมยาเสพติดทั้งเสพเองทั้งขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
ทีนี้ตำรวจตระเวนชายแดนเขาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าทั้งสองไหวตัวทันสิ่งที่ทำคือวิ่งสิคะ
วิ่งป่าราบเลยค่ะไม่รอแล้วนะคะ
ไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่ทำงานกันหน่อยค่ะ
เล่นเร็วเล่นเร็วเล่นเร็วเล่นเร็ว

นี่แหละค่ะไม่ไปวิ่งกับพี่ตูนนะ

แลนภาษาใต้แลนก็คือวิ่ง
วิ่งทำไมตำรวจถามว่าวิ่งทำไมนะคะ
คือเป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ค่ะ
ไปไล่ต้อนผู้ต้องหาสองคนค่ะเป็นผู้หญิงสองคนเพื่อนซีกันค่ะ
วิ่งไล่ไปในสวนยางบ้านนาลึกตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิ
แล้วก็สุดท้ายก็ถูกรวบตัวบ้านได้แบบนี้นะคะ
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตำรวจเข้าไปสืบทราบมาว่า
ผู้หญิงสองคนนี้ ไปอยู่ที่ขนำใกล้กับสวนยางพารา
หลังจากที่เขารู้แล้วโอเคมีหลักฐานทุกอย่างแน่นอนแล้ว

คือปรากฏว่าขนำที่ทั้งสองคนพักอาศัยเนี่ย
เป็นแหล่งค้ายาเสพติด เป็นแหล่งมั่วสุมเสพยาเสพติดค่ะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาถึงขนำ
เจ้าหน้าที่ขับรถมาคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเมื่อสักครู่เนี่ย
ปรากฏว่าผู้หญิงสองคนไหวตัวทันวิ่งเลยค่ะ
วิ่งหนีไม่คิดชีวิตแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ

คนแรกชื่อนางสาววรินดาสาคอนสิทธิ์
หรือชื่อเล่นว่าติ๊กคนที่สองคือสุ
จำปาสุกหรือฝนทั้งสองอายุสี่สิบปีเท่ากัน
พื้นเพเดิมเป็นชาวอำเภอปากช่อง
โคราชนครราชศรีมา
ทีนี้ตำรวจได้อะไรไปบ้าง
จากการจับกลุ่มสองสาวนี้ได้
ไปพบยาบ้าจำนวน เจ็ดสิบห้า เม็ดแล้วก็ไอซ์อีก เจ็ดจุดสี่ กรัม

ที่ผู้ต้องหาโยนทิ้งระหว่างทางเพื่อทำลายหลักฐาน
ตำรวจไปค้นที่ขนำเพิ่มเติม
ไปพบอุปกรณ์การเสพสองชุด
เขาก็เลยตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคน
สารภาพบอกว่าเสพยาเสพติดเอง
ส่วนหนึ่งลักลอบไปขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
ไอซ์ทั้งยาบ้า
ขนำตรงนี้แหละค่ะเป็นสถานที่มั่วสุมเสพยาเสพติดแล้วก็ขายด้วย
ส่วนตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันมาก
คบหากันมาตั้งแต่เด็กเรียนหนังสือมาด้วยกัน
ฉันเลยบอกว่าสินเสมอกันคบกันได้นะ

พื้นเพเดิมอยู่ที่โคราชชักชวนกันมา
จากบ้านเกิดเมืองนอนค่ะแล้วก็บอกว่า
จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดี
มาเป็นสาวบริการที่ร้านคาราโอเกะที่อำเภอรัตภูมิที่สงขลา
แต่สุดท้ายเป็นสาวบริการ
รายรับมันไม่พอกับรายจ่ายขายยาเสพติดดีกว่า
แล้วสุดท้ายกลายมาเป็นเอเย่นรายย่อย
ผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยนะคะที่สุดแล้วตำรวจก็จับกลุ่มตัวได้แบบนี้ค่ะ